สำหรับคุณปอทฤษฎีนะคะก็ถือว่าเป็นนักแสดงหนุ่มนิสัยดี
เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงต่างก็รักเขานะคะ
ซึ่งการจากไปในครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่า
มีคนทั้งประเทศรักเขามากขนาดไหน
ใช่แล้วค่ะโดยหนึ่งในรุ่นพี่ที่สนิทกับหนุ่มปอ

ก็ขอทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย
นั่นก็คือแต่งงานส่งน้องชายผู้ล่วงลับค่ะ
จากไปชั่วนิรันดิ์ของพระเอกนิสัยดีปอทฤษฎี
สร้างความโศกเศร้าแก่คนรอบข้าง
ไม่ใช่เพียงครอบครัวสหวงเท่านั้น
แต่ยังเป็นความสูญเสียพระเอกน้ำดีคนหนึ่ง
ของวงการบันเทิงไปอีกด้วย
อุปนิสัยขี้เล่นเป็นกันเองมีน้ำใจ
และชอบช่วยเหลืองานการกุศล
ทำให้ปทฤษฎีเป็นที่รักของเพื่อนพ้องร่วมอาชีพ
โดยหนึ่งในนั้นคือนักแสดงรุ่นใหญ่

ซึ่งสนิทสนมกับปอเป็นอย่างดี
และไปเยี่ยมปอเมื่อครั้งที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

และขอทำหน้าที่ส่งน้องรักเป็นครั้งสุดท้าย

เดินทางไปโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อแต่งหน้าให้กับปอตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้

บรรจงแต่งหน้าทำผมให้พระเอกรุ่นน้องอย่างสุดฝีมือ
วันนี้จะยุ่งมากตอนเช้านี่ใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องมาประมาณตีสี่ตีห้ามาถึงเนี่ยค่ะ

นานค่ะตั้งแต่พี่แต่งหน้ามาเนี่ยพี่น้องปอนานมาก
เพราะพี่ต้องตัดเล็บมาตัดผม
ใส่เยลหวีอย่างหล่อแล้วก็แต่งหน้าให้ละเอียดมากเลยค่ะ
ค่ะทุกกระเบียดนิ้วเลยไม่ให้พลาดเลยค่ะ
พี่ ตัดผมให้น้องปอไงพี่ก็ไม่เคยตัดผมเลยอะ

พี่ก็ทำเท่าที่พี่สุดความสามารถจากจากหัวใจพี่จริงๆนะคะ
ว่าสำหรับน้องปอเนี่ยค่อนข้างจะช้านิดนึงค่ะ
เพราะว่าเราอยากจะมีรายละเอียดให้กับน้องปอเยอะ
แล้วได้พูดได้คุยกับน้องปอตอนตอนที่เราได้แต่งด้วยนะ
พูดกับพี่ปอว่าชาติหน้าให้มาเป็นพระเอกใหม่นะ
แล้วก็ให้โด่งดังกว่านี้ และอย่าเจ็บอย่าป่วย
หรือไปทุกภพที่พี่ปออยากไปไม่ต้องห่วงกังวลใครทั้งสิ้น
ความผูกพันเนี่ยนะต้องบอกคำเดียวเลยว่าว่า
ทุกคนรักพี่ปอไม่ใช่เฉพาะพี่หรอกนะคะ
แต่พี่ไม่มีอะไรจะให้ในสิ่งสุดท้ายอะ
และพอดีเป็นหน้าที่ของพี่ด้วยไงพี่ทำงานอยู่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของพี่ด้วยพี่ก็
ในสิ่งสุดท้ายที่พี่ปอจะไป แม้กระทั่งถ้าพี่ปอตอนเจ็บ เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมอย่างใกล้ชิด ไม่ได้พูดไม่ได้คุย แต่ณวันนี้พี่ว่าพี่พี่ให้หัวใจพี่ปอหมดแล้วล่ะ และพี่เข้าใจว่าพี่ปอมีความสุข ซึ่งพี่จิ๊กนวรัตน์นะคะก็ได้ทำหน้าที่ในการส่งน้องชาย
การแต่งหน้าแล้วก็ทำผมให้น้องเป็นครั้งสุดท้าย